ปกติแล้วนะคะเราประดับสวนประดับบ้านด้วย
ดอกไม้ จะสวยที่สุด แต่ว่าที่บ้านหลังหนึ่ง ในจังหวัดกระบี่ค่ะ ประดับสวนบ้านด้วยสับปะรดนับหมื่นต้นดอกไม้ ฮะสวยฮะ ครับ
สร้างความแปลกตาแต่ว่าสวยงามนะคะ แบบนี้ อื ม
สับปะรดมาประดับบ้านได้อย่างไรนะคะเป็นบ้านหลังเดียวในจังหวัดนี้ค่ะ
ที่นำสับปะรดหลากสีสันหลากสายพันธุ์มาประดับตกแต่งบ้านตั้งแต่รั้วระเบียงฝาผนังหลังคาไปจนถึงอยู่ในบ้านเลย
เต็มไปด้วยสับปะรดเป็นหมื่นๆต้นนะคะถูกจัดวางในมุมต่างๆเขาบอกลงตัวสวยงามบรรยากาศร่มรื่นและสะดุดตา
บ้านหลังนี้อยู่ที่ถนนเลิกเกษมตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะคะเจ้าของคือคุณประทีปณัฐลางค่ะ
เคยเป็นเคยทำงานเป็นนักจัดสวนตามโรงแรมมาก่อน หลังจากออกจากงานก็ทำธุรกิจส่วนตัว
พอมีเวลาว่างก็เลยชอบตกแต่งบ้านของตัวเองอยากให้ดูภาพสวยจริง
นี่คือสับปะรดสีไง นะที่ เป็นต้นสับปะรดสีที่เขานิยมเอามาตกแต่งกัน แต่ต้องปลูกให้ดีนะ ใน สภาพอาอากาศที่ต้องชื้นๆนิด ใช่ ค่ะ อืมอ๋อ
เป็นผู้รู้เรื่องการจัดสวนไปอีก ใช่ผมชอบต้นไม้มาก เดินอยู่กับต้นไม้ได้เป็นวันๆ
ดีมากค่ะส่วนไอเดียการนำสับปะรดมาตกแต่งบ้านเนื่องจากก่อนหน้านี้เคยจัดมาหลายแบบ
แต่ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จต้องใช้เวลาดูแลเอาใจใส่ต้องใช้พื้นที่เป็นจำนวนมาก
จึงนำสับปะรดหลากสีมาลองจัดดู พบว่าจัดง่ายกว่าสวนดอกไม้ทั่วไป
เพราะว่าดอกไม้นี่ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ โอ้ดอกไม้ต้องดูแลเยอะใส่ปุ๋ยแล้วก็เรื่องสภาพอากาศ
เรื่องโดนแดดนิดเนี่ยโอ้โหเยอะเลย
ใช่ค่ะ แต่สับปะรดสวยงามทนต่อสภาพอากาศ
อกจากนี้สีสันก็สวยงามเหมือนกันนะ
รูปทรงก็หลากหลายที่สำคัญไม่ต้องดูแลมาก

ก็เปรียบเสมือนสีของดอกไม้ได้เลยดูแลก็ง่ายกว่านะคะ
พอเขาออกเป็นช่อหรือออกดอกขึ้นมาเนี่ย
จะเป็นลักษณะคล้ายเหมือนขนไก่
คือเขาจะเหมือนเคยเห็นเหมือนกันนะที่พุ่งขึ้นมาแท่งเดียว
สวยนะเขาปลูกเห็นไหมอยู่ใกล้น้ำชื้นนิดหนึ่ง
นะครับนี่ผู้รู้เรื่องต้นไม้

รับงานทำสวนให้บ้านไหนบ้านไหนไม่มีคนทำสวนนะฮะเดี๋ยวไปทำให้